คุณผู้ชมคะไปดูผู้โชคดีหน่อยค่ะ
ผู้โชคดีคนนี้เธอเป็นแม่บ้านอยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละ
งวดที่ผ่านมาถูกเลขท้าย แปดหนึ่ง
แล้วถูกกี่ใบรู้ไหมสิบห้าใบ

ทีนี้ก็เลยเนี่ยค่ะต้องเอาประทัดพันนัดเนี่ยมาแก้บนค่ะ
ผู้โชคดีคือคนที่อยู่ตรงกลางนะคะ
พี่ผู้หญิงใส่เสื้อคุมแขนยาวสีน้ำตาลนี่แหละ
คือนางละอองสายคำพาอายุ สี่สิบสี่ ปี

เอาน้ำแดงเอาปลาตะเพียนเอาดอกไม้เอาถูบเทียนเอาฟักทองเนี่ย
มาถวายมาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหง

หลังจากที่ให้โชคถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

เลขท้ายแปดหนึ่ง สิบห้าใบ สามหมื่นบาท

พี่กับเพื่อนเดินทางมากราบไหว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

แล้วพี่ก็จะแถมท้ายพี่ขอเลขเด็ดด้วยละกัน
คือมีความศรัทธามีความเลื่อมใสในตัว
อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณมาก
ทีนี้หลังจากที่แก้บนเสร็จเนี่ยนะคะ
ทางคุณพี่ละอองแล้วก็เพื่อนเนี่ยนะคะ
ก็เดินขึ้นไปส่องดูตัวเลข
ที่ลอยอยู่ในอ่างน้ำมนต์อีกอะค่ะ
นี่คุณผู้ชมเราก็ถามพี่ละออง
งวดที่แล้วเนี่ยพี่เป็นผู้โชคดีไปแล้ว

รอบนี้พี่เห็นอะไรอีกบ้าง
คุณผู้ชมนี่เรามี เรามีมุมเฉียงเฉียงสูงสูง
ไกล ใกล้ก็มีนี่ใกล้ๆ ก็เห็นอยู่ เนี่ย

ตัวเลขเนี่ยเขาลอยอยู่เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เลยนะ
ห้าสามแปดหก นี่ผมอ่านตามนั้นผมอ่านตามที่เห็น

เดี๋ยวคุณไปบอกไปเดี๋ยวเขาจะเลขเคลื่อนไปอีก
ก็เนี่ยค่ะถือว่าเป็นเรื่องแปลกไง
แล้วทีนี้พี่ละอองเขาก็เขาคิดว่าเอองวดนี้เนี่ย

เดี๋ยวงวดนี้จะเอาประทัดไม่ใช่พันนัดแล้วนะจะเอาแสนนัดเลยประทัดแสนนัดมาแก้บนค่ะ
อันนี้จุดหนึ่งแล้วพาไปต่อกันหน่อยน่าจะจดเลขกันเสร็จแล้วค่ะ
คุณผู้ชม เราพาไปที่นครศรีธรรมราชที่อำเภอสิชลไปที่วัดเจดีค่ะ
นี่ดูสิคะประชาชนเขาเดินทางมามากราบไหว้ขอพรแก้บนไอ้ไข่หรือว่าตาไข่นี่แหละ
ดูสิคือคนเขาจะมาขอทั้งเรื่องของการเรียนการงานการเงินธุรกิจโชคลาภ
คนเขานับถือไอ้ไข่เยอะนะ ใช่แล้วก็จะเอาพวกรูปปั้นไก่ชุดทหารของเด็กเล่น
เอาประทัดมาจุดอันนี้ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์อะไรนะคะประทัดจุดประทัดนะครับ
ที่เห็นควันแบบนั้น จากการสอบถามนางจารึกชาวนครศรีธรรมราชก็เล่าให้ฟัง ควันขโมงฮะ
บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยไปขอตาข่ายให้ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย ปรากฏว่าถูกถูกสี่ใบ
ก็เลยมาจุดประทัดแก้บนแล้วก็ได้ตัวเลขประจำกล่องประทัด นี่ค่ะ
เขาเอาให้นักข่าวเราดูสี่ตัวนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสี่ตัวนี้
แหมทีมงานน่ารักมากฟรีสภาพให้ด้วย เดี๋ยวจะเอาสี่ตัวนี้ไปซื้อ ครับ
จะได้โชคดีในวันที่สิบหกนี้อีกซึ่งเจ้าหน้าที่ของวัดที่เขาเป็นคนจุดประทัด
ให้กับประชาชนที่มาแก้บนเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหคือมีคนมาจุดประทัด
จากการนับกล่องที่ใส่ประทัดแล้วเนี่ยเยอะนะรวมแล้วอยู่ที่วันละ สี่ถึงห้า ล้านนัด
นับว่าเป็นจำนวนเยอะเลยแหละที่คนประสบความสำเร็จแล้วก็มาขอไอ้ไข่
เด็กวัดเจดีให้ช่วยเหลือในด้านต่างๆอะคุณผู้ชมรอบนี้งวดนี้
สิบหก ธันวาคมก็ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะคะ